ในช่วงจุดจีนแบบนี้ผลจากการไปสำรวจเรื่องของราคาสินค้า
พบว่าราคานั้นไม่ได้สูงกว่าปีก่อนนะครับ
แต่ว่าอาจจะมีขยับบ้างตามสถานการณ์นะครับ
ทำให้ผู้บริโภคบางคนนั้นก็เลือกซื้อเกรดที่รอลงไป

ติดตามพร้อมกันจากบรรยายงานของคุณมาซิรีกล่อมแก้วครับ
แม่ค้าหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่คึกคักเท่าปีที่แล้ว
เชื่อว่าน่าจะเกิดจากวันตรุษจีนปีนี้ตรงกับช่วงสิ้นเดือน
บวกกับเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นตัวเท่าที่ควร
ถึงแม้ราคาของเส้นไหว้นะคะทั้งของขาวและของหวาน
จะไม่แตกต่างจากปีที่แล้วมากนัก
แต่หากความต้องการสูงขึ้นแม่ค้าบอกว่า
เพิ่มราคาเป็ดไก่ได้ไม่เกินตัวละห้าสิบบาท
ซึ่งลูกค้าเองก็ยอมรับกับราคาที่ขึ้นตามกลไกตลาดในช่วงนี้
เศรษฐกิจไม่ดีแต่ว่าเวลาซื้ออะไรก็ยังซื้อปริมาณเดิม

ของอาจจะขึ้นราคานิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไร

ใช่ค่ะ เป็นช่วงเทศกาลปกติมันก็ขึ้นราคาอยู่แล้ว
ขอบคุณค่ะ สวัสดีปีใหม่จีนนะคะ
ปลากระบอกน้ำหนัก หนึ่ง กิโลกรัมนะคะคุณผู้ชม
ราคาขายที่ตลาดเยาวราชนะคะ อยู่ที่ สามร้อย บาท
ราคาเช่นเดียวกับปีที่แล้วเลยค่ะคุณผู้ชม
ขณะที่ไก่ต้มนะคะ ตัวใหญ่ๆนี่เลยค่ะ
น้ำหนักประมาณ สาม กิโลนะคะ
ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ไปจนถึง ห้าร้อย บาท

ซึ่งแม่ค้าก็บอกว่าพฤติกรรมผู้บริโภคนะคะ
แม้ว่าช่วงนี้เศรษฐกิจจะยังไม่ค่อยดีนะคะ
ผู้บริโภคก็ยังซื้อของไหว้เช่นเดิมค่ะ
เพียงแต่จะเปลี่ยนในเรื่องของจำนวน
จากเคยซื้อ ห้า ตัวก็ซื้อเพียงแค่ สาม ตัว

ปลาหมึกแห้งหรือว่าหมูชิ้นแทนค่ะ
ไก่ต้มไหมคะ

ยังคงซื้อสินค้าไหว้ได้อย่างครบตามประเพณี
คือการแบ่งสินค้าออกเป็นชุดเล็ก
ถ้าเป็นชุดชุดใหญ่ก็จะมี

ไข่ต้มปลาหมึกแห้งกุนเชียง

ซึ่งก็จะประหยัดกับผู้ซื้อมาก

ถ้าป้าอยู่ในงบก็อาจจะเปลี่ยนเป็น
พี่ขอสองนะแล้วก็ขอหมูหมูหนึ่ง
ส่วนราคาผลไม้ที่นิยมใช้ไหว้เจ้า
ส้มสายน้ำผึ้งและกล้วยหอมทองนะคะ

แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือการเลือกผลไม้
จากที่ลูกค้าเคยซื้อแอปเปิ้ลราคาสูง
ก็เปลี่ยนมาเป็นซื้อแอปเปิ้ลฟูจิ ห้า ลูก หนึ่งร้อย บาท
หรือผลไม้ที่ราคาถูกกว่าแทนค่ะ
รวมถึงทางร้านยังมีบริการส่งสินค้าถึงบ้าน

ส่วนภาพรวมการจับจ่ายใช้สอยของผู้บริโภค

พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยประเมินว่า
จะมีเงินสะพัดสูงสุดในรอบ สิบ ปีค่ะ
คาดว่าจะมีเงินสะพัดที่ ห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท
เพิ่มขึ้นร้อยละ สี่จุดห้า เมื่อเทียบจากปีก่อน
ปัจจัยบวกมาจากภาวะเศรษฐกิจที่ดีขึ้น

และสินค้าเกษตรเริ่มปรับตัวดีขึ้น
ประชาชนจะซื้อของไหว้เฉลี่ยอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อคนค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน